ล่าสุดที่ชนบุรีนะครับมีกลุ่มเขาบอกเป็นแหมเด็กนักเรียนผู้หญิงอะ
ค่ะ อ่า เขานัดเคลียร์กันที่ลาน จอดรถของห้างแห่งหนึ่ง
ผู้หญิงเขาก็ไม่รู้เคลียร์ยังไงตบตีกันนั่นแหละ ค่ะ
อยู่ดีดีผู้ชายคนหนึ่งเป็นเด็กช่าง วิ่งไปใส่คือไปเตะผู้หญิงเลยนะฮะ
แล้ววิ่งหนีไปเลยครับท่านผู้ชมครับ
นี่งงกันหมดเลย เนี่ยคือวิ่งมาเตะแล้วบอกไปแล้ว
ขนาดเพื่อนนี่อยู่ยังถามเลยว่าเฮ้ยเตะผู้หญิงทำไมอะ
คู่นี้ก็คือผู้หญิงนะฮะแต่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคู่นี้หรือว่าคนอื่นที่ถ่ายคลิปด้วยยืน
ดูด้วยจะทำถูกนะฮะ เพียงแต่ว่าเนี่ยเขาตบตีกันอยู่กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่เนี่ย ค่ะ
มีผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งเป็นเด็กนักเรียนช่างอยู่ในกลุ่มแถวนี้
อยู่ดีดีวิ่งมาเตะใส่เข้าไปเนี่ยแล้วบอกไปแล้วกู อ๋อ
คือนี่ นี่ น้องผู้หญิงคนนั้นที่ถูกเนี่ยที่ถูกคนนี้เตะเข้าไปอะ
ซี่โครงหักนะฮะ ซี่โครงหักนะครับทุกผู้ชมครับ โอ้โห
คือคลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเอามาโพสต์เอาไว้แล้วบอกว่าใครรู้จักช่วยทักมาหน่อย
บอกพี่กัดได้ยิ่งดี ถ้าเจอตัวล็อกให้หน่อยครับเดี๋ยวมีค่าเหนื่อยให้
เตะผู้หญิง เด็กคนนี้แม่มันจริงเลย อ่านี่ฮะ
เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับจุดเกิดเหตุที่เขามีเรื่องมีราวกันเนี่ย
เป็นลานจอดรถชั้นบนสุด ไม่รู้ของอาคารหรือว่าห้างที่ไหนนะครับ ค่ะ
แต่ไม่ค่อยมีคนผู้คนไม่พลุกพลาดนะแล้วเป็นที่เก็บของส่วนหนึ่งด้วย
นักเรียนผู้หญิงเนี่ยนัดมาเจอกันมาเคลียร์ปัญหากันนะฮะ
ขณะเดียวกันเนี่ยเราคุยกับพี่ชายของน้องที่ถูกเตะจนบาดเจ็บซี่โครงหัก
บอกว่าน้องสาวนัดเคลียร์กับคู่กรณีไม่รู้เหมือนกันว่าเคลียร์กันเรื่องอะไร
สุดท้ายถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน
กำลังชุลมุนวุ่นวายมีเด็กนักเรียนผู้ชายคนหนึ่ง
วิ่งเข้ามาเตะน้องสาวซี่โครงหักแล้ววิ่งหนีไปเลย
ก็เลยเอาคลิปมาโพสต์หาเพราะอยากให้ออกมาเนี่ยรับผิดชอบ

ไม่รู้ว่ามีเรื่องมีราวกับเขาด้วยหรือเปล่าหรือว่าฉวยโอกาสหรือว่าจะไประบายอารมณ์อะไรก็ไม่รู้นะฮะเอาเป็นว่าน้องที่ถูกทำร้ายจน
บาดเจ็บเนี่ยตอนนี้ไปแจ้งความไว้ที่สพศรีราชาเพื่อตามหาตัวเด็กผู้ชายคนนี้นะครับ เออไปเตะเขาทำไมก็ไม่
แล้วเตะจนซี่โครงเอาจริงแค่ยืนดูอยู่ไม่ห้ามก็แย่แล้วนะ